อีกหนึ่งคดีนะครับเป็นคดีที่สาวโรงงานถูกฆ่าเปลือยคาห้องเช่าที่แก่งคอยสระบุรี
ล่าสุดจับได้แล้วคนก่อเหตุเป็นเพื่อนข้างห้องแล้วก็เป็นเพื่อนของสามีของผู้ตาย
เนื่องจากว่าเคยถูกผู้ตายด่าแล้วเคยถูกสามีของผู้ตายยกพวกมารุมทำร้าย
ขู่เอาไว้ว่าจะฆ่าให้ตายทั้งสองคนนะครับเหตุการณ์นี้คนร้ายที่ก่อเหตุฆ่า
นางนันทนาพิทักษาอายุสี่สิบสองปีนะฮะก็ผู้ตายเนี่ยเป็นชาวมหาสารคาม
ในห้องเช่าพื้นที่ตำบลแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
หลังก่อเหตุคนร้ายก็หลบหนีไปแต่ว่าตำรวจนั้นลงพื้นที่ติดตาม
แล้วก็ล่าสุดจับกลุ่มตัวได้คือนายสุรดียะโกอายุสามสิบสามปี
หรือว่าบังหมวกครับบังหมวกเนี่ยเป็นชาวอำเภอสุงัยปาดี
จังหวัดนราธิวาสเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุถูกจับได้
แล้วก็นำตัวไว้ที่อำเภอท่ามเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
นายซูไรดีนั้นสารภาพกับตำรวจชุดสืบสวนว่าเป็นเพื่อนกับนายซาอุดี
เจมุอายุสี่สิบสองปีซึ่งเป็นสามีของผู้ตาย
เนื่องจากว่าเคยทำงานโรงงานเดียวกันนะฮะพร้อมกับเช่าห้องอยู่ใกล้กันด้วย
ก่อนหน้านี้ แปด เดือนก่อนเนี่ยสามีผู้ตายกับนายสุรดีนั้น
หรือว่าบางหมวกเนี่ยมีปัญหากันแล้วสามีผู้ตายพาพวกมารุมกระทืบเขาจนบาดเจ็บ
เหตุการณ์มันเกิดที่โรงงานนะฮะจนกระทั่งนายสุรดีนั้นต้องออกจากงาน
แล้วก็หนีไปอยู่กับเพื่อนที่อื่นที่อายุทยาก่อนจะมีการไปข่มขู่สามีผู้ตาย
และผู้ตายว่าถ้ากลับมานะจะฆ่าให้ตายไม่ว่าจะผัวหรือเมีย
กระทั่งวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบหก นะฮะนายสุรดีนั้นเดินทางกลับมาที่ห้องเช่า
เพื่อไปหาแฟนสาวที่ยังคงทำงานอยู่แต่แฟนไม่อยู่นะฮะ
แต่เขาก็เลยเข้าไปในห้องนะฮะไม่ได้ไปไหนนะฮะ
วันก่อนเกิดเหตุไปซื้อเหล้ามานั่งกินคนเดียวจนเมาแล้วก็มีความแค้นส่วนตัว
ถือมีดเข้าไปในห้องของผู้ตายทีแรกนึกว่าสามีของผู้ตายอยู่
แต่พอเข้าไปประตูไม่ได้ล็อกเข้าไปพบว่าผู้ตายอาบน้ำอยู่พอดีครับ
แล้วก็มีปากเสียงกันจนมีการต่อสู้กันหลังจากนั้นก็เลยใช้มีดแทงผู้ตายทันที
แล้วขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปที่บ้านเพื่อนที่พระนครศรีอยุธยา
จนกระทั่งไปถูกจับกลุ่มได้ตำรวจก็นำตัว
ผู้ก่อเหตุคือบางหมวกไปทำแผนประกอบคำรับสภาพที่ห้องเช่า
ท่ามกลางการดูแลของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างหนาแน่นเพราะว่าหวั่นว่าจะถูกรุมประชาทัณฑ์
หมวกพูดกับนักข่าวสั้นว่าผมขอโทษ
พูดว่าอะไรครับ คือเรา

ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนและชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก่อนที่จะมีการนำตัวไปฝากหางต่อไป